มาดูเรื่องของฝันที่เป็นจริง
แต่คุณแม่ท่านนี้บอกฝันแบบนี้ไม่อยากให้เป็นจริงเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอหลับกลางวันไปนะคะ
ฝันกลางวันว่าลูกชายจมน้ำเสียชีวิต
ตื่นขึ้นมาค่ะตื่นจากเสียงโทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่โทรหาว่า
ลูกคุณจมน้ำเสียชีวิตมันเหมือนเป็นความฝันเลยนะคะ
แล้วคุณแม่เนี่ยร้องไห้เสียใจเลยนะคะ
ที่รู้ว่าลูกไปจมน้ำเสียชีวิตและห่างออกจากบ้านไม่ไกลด้วยค่ะ
ตำรวจสนทุ่งครุพร้อมนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
ไปตรวจสอบเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตในคลองบางจากถนนประชาอุทิศ
ไปเจอเสื้อสีน้ำเงิน รองเท้าแบบสวมของเด็กชายบรรจงจู่หลายหรือน้องโจนัสอายุเจ็ดขวบ
มน้ำหายไปหลังจากมาเล่นน้ำกับเพื่อนจุดนี้ห้าคนค่ะ
ชุดประดาน้ำค้นหา ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ พบร่างน้องโจนัสนำขึ้นฝั่งไปชนสูตรต่อที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
แต่ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยมาอยู่กับยายปกติหลานชายค่ะจะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนแถวบ้านนี่แหละ
เป็นประจำแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกล
จนกระทั่งวันนี้จู่คุณยายได้รับโทรศัพท์
จากเจ้าหน้าที่บอกว่าหลานชายจมน้ำเสียชีวิตค่ะ

เพราะว่าเขาไม่มีพ่อก็เลยรักเขา

ก็เล่นตามปกติแล้วก็เล่นเกมเล่นอะไรของเขาเขาก็หลับ

ให้เข้าไปนอนกับน้าเพราะว่าต้องเก็บที่นอน
ก็เลยให้ตังค์เขาไว้ยี่สิบบาท
บอกเดี๋ยวยายไปทำงานนะอยู่กับพี่มิ้น

เล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเอาลูกมาฝากไว้กับแม่
ซึ่งเป็นยายของเด็กช่วงก่อนเกิดเหตุ
งีบหลับไปค่ะงีบกลางวันเนี่ยนะ
แล้วก็ฝันเห็นลูกชายเสียชีวิต
ลักษณะเหมือนในที่เกิดเหตุเลยก็คือจมน้ำ
หลังจากนั้นสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์เข้าและคนที่โทรเข้ามาคือแม่คุณยายเนี่ยนะคะ
คุณยายโทรมาบอกว่าหลานจมน้ำเสียชีวิตแล้วนะ

ฝันแล้วพักแม่โทรมาว่าน้องจมน้ำตาย

ฝันว่าน้องจมน้ำตายเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย

เห็นว่าเขาเอาศพมาวางตรงนี้
ก่อนจะรู้เรื่องว่าน้องตายแม่ฝันเหรอ
ฝันฝันว่าเนี่ยเหมือนเปี๊ยบเลยเนี่ย
เพิ่งครบเจ็ดขวบเมื่อวานนี้

แล้วพอรู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตแม่แม่รู้สึกยังไง?

บอกให้น้อง ไปสู่พบที่ดีจ้ะ
เด็กชายอายุสิบสองปีหนึ่งในกลุ่มที่มาเล่นน้ำด้วยกัน
บอกว่าตัวเขาเคยมาเล่นน้ำจุดนี้สองครั้งแล้ว
แต่วันนี้น้องโจนัสมาด้วยห้ามน้องแล้วนะ
ก็เห็นว่าน้องว่ายน้ำไม่เป็นอย่าลงอย่าลง

และในช่วงที่ลงเนี่ยลักษณะคือยืนขอบบ่อ
และน้องอายุสิบสองปีบอกว่าน้องกระโดดลงมาเลย

อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคนที่ไปเล่นน้ำด้วย

ช่วงนี้โรงเรียนยังไม่เปิดเทอม
คุณพ่อคุณแม่จับตาให้ดีนะคะ

ไปเล่นแถวบ้านไปได้แต่อย่าลงน้ำ
แล้วก็อัตราการเสียชีวิตของเด็กในประเทศไทยเนี่ย
เสียชีวิตจากการจมน้ำเยอะที่สุดเลยนะคะ